ดูเรื่องนี้โอ้ด้านหลังค่ะเอื้อมระอาแก๊งขาสั้นโชว์ห้าวกันไปเลย
บึ้มป่วนเมืองคือจะบอกก่อนว่าทำไมถึงใช้คำว่าแก๊งขาสั้น
ไม่ใช่ว่าเขาใส่เฉพาะขาสั้นมาก่อเหตุแค่นั้นนะ ใส่ขายาวก็มีตอนก่อเหตุ อ่าฮะ
แต่ประเด็นคือเขาบอกว่าเป็นเด็กมัธยมไงก็ยังใส่ขาสั้นอยู่ถูกไหม
มาก่อเหตุกันแบบนี้มีทั้งโยนประทัดแหม่มีซิ่งอีกต่างหาก
เดี๋ยวลองดูหน่อยว่าชาวบ้านบอกทนไม่ไหวแล้วค่ะ
เฮ้ยโดนรถกูนะเว้ย
เฮ้ยรถกูเว้ย กูบอกแล้วกูบอกว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหกลางวันก็ไล่ฟันไล่ตีขี่มอเตอร์ไซค์ป่วนในชุมชน

แล้วเนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาถ่ายคลิปไว้ได้แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่มันรถกูนะเว้ย
แล้วเนี่ยหลายคันเลยที่เป็นรถของชาวบ้านนะคะได้รับความเสียหายนะคะ
เพราะอะไรนี่เป็นวัยรุ่นมัธยมสองเอาอีกทีนะมัธยมสองค่ะ
เขาบอกทะเลาะวิวาดกันกลางถนนคว่างปลาขวดใส่กันแล้วโดนใส่รถของชาวบ้านพังเสียหาย
พอชาวบ้านตะโกนว่าตะโกนด่าขับไล่ไปก็พากันแยกย้ายหนีไปหลังก่อเหตุ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้กับโรงเรียนโตงน้อยนะคะ อยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะคะเขาบอกว่าสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเอาง่ายนะ
เริ่มต้นตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้ว วัยรุ่นจะมาป่วนในชุมชนแบบนี้เป็นประจำ ค่ะ
อย่างที่พี่บุ๊คบอกแหละช่วงกลางวันขี่มอเตอร์ไซค์แว้นก่อกวน
พอกลางดึกก็ไม่หลับไม่นอนไม่รู้ไปเอาแรงมาจากไหนเนาะ
ตีหนึ่งตีสองโยนประทัดยักษ์เล่นค่ะแล้วก็จุดพลุที่ใช้ในงานศพ
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวอะลองฟังเสียงประทัดสักนิดนึงค่ะ
โอ้โห ชาวบ้านบางคนบอกจะหลับจะนอนยังไงล่ะคุณ เนี่ยค่ะแล้วเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ย เออนั่นสิฮะ
กันชนิดที่หลังคาบ้านยังสั่นเขาก็เลยบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
เหล่านี้น่าจะมาจากต่างหมู่บ้าน ไม่รู้มีปัญหากับใครในชุมชนหรือไม่ ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุทะเลาะวิวาดกันจากจุดอื่น
ใกล้แถวนู้นมากันเป็นแก๊งอะเนี่ยแล้วยังมารู้ด้วยนะคะ
อันนี้ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะเขาบอกหนึ่งในกลุ่มที่ก่อเหตุ
มีเด็กชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ชั้นมสองคนนี้เป็นลูกชายหัวคะแนนนักการเมืองคนหนึ่งในพื้นที่
ตรงนี้แหละฮะตรงนี้กลายเป็นประเด็นนะ ใช่ชาวบ้านบอกรู้กันดีทั้งหมด
เด็กคนนี้สร้างปัญหาและย้ายโรงเรียนบ่อยแต่ถามว่าใครอะบอกได้ไหม
เขาบอกไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อหรอกคุณนักข่าว แล้วก็กลายเป็นหัวโจกให้คุณ
รวมเพื่อนรวมฝูงอะไรแบบนี้เขาบอกว่าขนาดโรงเรียนนะรู้นะ

คนในชุมชนเนี่ยวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันจัดการแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ไหม
เพราะคนในพื้นที่เขาอยู่กันไม่ได้แล้ว

แล้วที่สำคัญบางคนเขามีโรคประจำตัว
เขาเพิ่งไปผ่าตัดมาเป็นคนป่วย
ผ่าตัดลำไส้มาบางคนเป็นโรคหัวใจ
นี่แหละค่ะบางคนบอกว่าเพิ่งไปผ่าตัดใส่เครื่องไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจ
แต่คนป่วยเหล่านี้โดยเฉพาะผู้สูงอายุเขากลับมาบ้านถามว่าเขา ได้นอนยังไงครับ
มาเจอแบบนี้ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคุณคือผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงนะฮะ
แล้วทีนี้ผู้ใหญ่บ้านจะไปแจ้งจังหวัดให้ทราบนะฮะ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นเคยไปแจ้งตำรวจตำรวจก็บอกว่าให้ผู้ใหญ่ออกตรวจสิ
ผู้ใหญ่บอกโอ้โหฉันตัวคนเดียวกับลูกบ้านคนแก่จะไปออกตรวจได้ยังไง
วัยรุ่นมันป่วนทั้งกลางวันกลางคืนแบบนี้
เดี๋ยวฉันจะต้องไปฟ้องจังหวัดแล้วให้ช่วยมาจัดการหน่อยนะฮะ